มีผู้ชายคนหนึ่งที่ถูกแจ้งคนหายเอาไว้ในพื้นที่ของสพวิภาวดีจังหวัดสุราชธานี
ปรากฏว่าเมื่อคืนที่ผ่านมาเนี่ยมีคนไปพบศพนะครับถูกฆาตกรรมนะ
ฆ่าฝังดินอำพรางเอาไว้ในป่า ในพื้นที่ตำบลตะกุกเหนือ
อำเภอวิภาวดีจังหวัดสุราธานีนะครับในหมู่บ้านคลองชุมหมู่สิบสาม
คือสภาพของ หลุมที่ขุดเอาไว้เนี่ยกว้าง ยาวประมาณเมตรกว่าลึกประมาณเมตรกว่าเหมือนกันนะครับ
ซึ่งผู้ตายคือนายจรรย์นาคแก้วอายุ สี่สิบสอง ปี ตามพื้นเพแล้วเป็นชาวอำเภอเฉลิมพระเกียรติ
จังหวัดนครศรีธรรมราช คาดว่าจะเสียชีวิตมาแล้วไม่ต่ำกว่าหกวันก่อนมีคนพบศพ
สภาพศพของนายจรรย์อยู่ในหลุมลักษณะหัวทิ่มลงกับพื้นหลุมใส่กางเกงวอร์มขายาวตัวเดียวนะครับ
แล้วที่หน้าท้องมีลักษณะถูกของมีคมแทงจนไส้ทะลักออกมานะฮะ
เจ้าหน้าที่ต้องเอาร่างขึ้นมาจากหลุมอย่างทุลักทุเลแล้วก็ใช้เวลาในการเดินเท้าเข้าไปตรวจสอบ
แล้วก็เอาศพออกมารวมแล้วไปกลับเนี่ยมีฝนตกด้วยนะเมื่อคืน ห้าชั่วโมงนะครับ ค่ะ
ตอนนี้ส่งศพไปชนะสูตรที่นิติเวชโรงพยาบาลสุราชธานีนะครับ
พันธุ์ตำรวจเอกวิรุณสุวรรณวงศ์รองผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดสุราธานีบอกว่า
จากการสอบสวนเนี่ยพบว่านายนิรุธมณีรัตน์ที่เป็นเจ้าหน้าที่รักษาพันธ์สัตว์ป่าคลองชุมเขตคลองแสง
บอกว่าผู้ตายนั้นมีอาชีพรับจ้างทั่วไปมาขออาศัยอยู่ที่ขนำในสวนของนายนิรุธประมาณสองเดือนแล้ว
แล้วก็หายตัวไปเมื่อสิบมิถุนายน แล้วก็พยายามตามหากันอยู่นะครับ
หลังจาก ที่ผู้ตายหายไปนะครับก็แจ้งความไว้ที่สพวิภาวดีนะครับ
เจ้าของสวนเนี่ยเป็นเจ้าของสวนผลไม้ที่ผู้ตายเคยเป็นลูกจ้างก่อนหน้านี้ก็ช่วยออกตามหาด้วย
ร่วมกันเดินเท้าไปตามสวนผลไม้ในพื้นที่ป่าโดยรอบจนไปเจอรองเท้าบูธแล้วก็ห่อยาของผู้ตาย
อยู่ห่างจากขนำที่พักประมาณสามกิโลเมตร เจอเมื่อวานนี้ตอนค่ำๆแล้วก็พบ หลุมดินลักษณะเหมือนกับฝังอะไรอยู่นะครับ
ห่างจากจุดพบรองเท้าสักสามสิบเมตรนะครับก็เลยขุดแล้วก็เจอศพครับ
ผู้ตายก็ ก็มารับจ้างทำงานอยู่เนี่ยเป็นไม่ใช่ไม่ใช่คนพื้นที่นี้นะครับ
แต่ทราบว่าเป็นคนนครฮะชื่อบ่าว
ก็น่าจะน่าจะมีบาดแผลทำร้ายที่ที่ท้องที่ท้องเบื้องต้นนะฮะ ด้วยอาวุธลักษณะอะไร
อาจจะถูกของมีคม แต่ว่าเดี๋ยวต้องต้องให้นิติเวชชนะสูตรที
เพราะว่าหลายวันแล้วศพเขา คืออืดแล้วดูดูไม่ชัดเจนนะครับ
ส่วนความคืบหน้าล่าสุดเนี่ยนะคะ พันตำรวจเอกวิรุณสุวรรณวงศ์รองผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดสุราษฎร์ธานี
ได้มีการประชุมร่วมกับชุดสืบสวนติดตามความคืบหน้าของคดีนี้ค่ะ
แล้วก็ลงพื้นที่ไปจุดเกิดเหตุเพื่อหาพยานหลักฐานเพิ่มเติมด้วยนะคะ
ไปตรวจสอบบ้านผู้ต้องสงสัยสี่จุดค่ะ
หลักฐานเพิ่มในที่เกิดเหตุมาตรวจสอบ
ไปเจอเสื้อยืดแขนยาวสีดำหนึ่งตัวรองเท้าบูธหนึ่งข้าง
กระสุนจุดสองสองหนึ่งนัดซองยาเส้นจอบขวานแล้วก็มีตัวอย่างดินในจุดที่ฝังผู้ตายนะคะ
จากการสอบพยานที่อยู่ใกล้ๆกับที่เกิดเหตุที่เขารู้จักกับผู้ตายเนี่ยค่ะ
เขาก็บอกว่าผู้ตายเนี่ยอยู่ที่ขนำใกล้กับที่เกิดเหตุเพียงลำพังอยู่คนเดียวมาสี่กว่าสี่ปีกว่าแล้วนะคะ
ก็รับจ้างทำสวนทั่วไป แล้วก็หายตัวไป เห็นผู้ตายเนี่ยที่มีอาชีพรับจ้างดูแลสวนพร้อมกับเจ้าของสวนแห่งหนึ่งในพื้นที่
โดยมีนายโอและนายปอนช่วยกันซ่อมแซมท่อส่งน้ำเข้าสวน อันเนี้ยคือเห็นเป็นครั้งสุดท้าย
แล้วหลังจากนั้นไม่เห็นผู้ตายอีกเลยอะค่ะ มารู้อีกทีก็คือถูกฆ่าฝังดินอยู่ใกล้ๆกับลำธารในพื้นที่
แล้วก็มีผู้ต้องสงสัยอีกรายหนึ่งนะคะคุณผู้ชมคือหายตัวไปจากพื้นที่ตั้งแต่วันที่พบศพอะค่ะ
เดี๋ยวหลังจากนี้จะต้องเชิญตัวคนที่ตกเป็นผู้ต้องสงสัยทั้งหมดมาสอบปากคำอย่างละเอียดเพิ่มเติม
เบื้องต้นตั้งปมสังหารเอาไว้หลายเรื่องนะคะเรื่องความขัดแย้งส่วนตัว
เพราะว่าเวลาผู้ตายเมาเนี่ยจะพูดจาโผงผาง อาจจะเป็นเรื่องชิงทรัพย์ ครับ
หรือไม่ก็เป็นเรื่องชู้สาวนะคะตั้งไว้สามประเด็นตอนนี้
แต่จากการตรวจสอบประวัติของนายจรรย์นาคแก้วอายุสี่สิบสองปีที่เสียชีวิตนะครับ
พบว่า มีหมายจับคดีฆ่าคนตายเอาไว้ที่สอนอดินแดงกรุงเทพ
ตั้งแต่ปีสองพันห้าร้อยห้าสิบแปดนะฮะก็พอดีเลยนะมาอยู่ที่นี่สี่ปี
ก็เลยคาดว่าหลังจากก่อเหตุเอาไว้ก็หนีหมายจับมากบดานอยู่ที่นี่มารับจ้างทั่วไปนะครับ
ชุดสืบสวนก็จะ สืบสวนแล้วก็หามูลเหตุจูงใจในการฆาตกรรม
แล้วก็จับกลุ่มตัวคนร้ายมาดำเนินคดีต่อไป ค่ะ